สำหรับหนุ่มที่จบใหม่ไฟแรงนะครับ โดยเฉพาะนักสถาปนิกหนุ่มคนนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูครับ
นอกจากงานประจำที่เขาทำอยู่แล้วเขามีรายได้จากงานเสริมครับ
และบางเดือนเนี่ยตัวเลขของรายได้งานเสริมนี้แตะ แปดหมื่น บาทนะครับ
โดยเฉพาะการถ่ายภาพคอนโดอสังหาริมทรัพย์ต่าง ๆ เหล่านี้
ทำยังไงถึงจะมีอาชีพมีรายได้มากขนาดนี้
คุณมาซีรีกล่อมแก้วมีคำตอบมาฝากครับ
หก ชั่วโมงในการบรรจงลั่นชัตเตอร์ภายในและนอกปาร์คคอนโด
เพื่อให้ได้ผลงานตามความต้องการของลูกค้า
ในลายเซ็นภาพโทนสีอบอุ่นของภูมิพัฒน์วรัตเกียรติธนา
อดีตสถาปนิกหนุ่มวัย ยี่สิบสี่ ปี
ที่ผ่านตัวเองเป็นช่างภาพอสังหาริมทรัพย์โดยตรง
ภูมิพัฒน์มีรายรับจากการถ่ายภาพเฉลี่ย เจ็ดพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อวัน
ลูกค้าจะได้ผลงาน หกสิบถึงเจ็ดสิบ ภาพ
เก็บรายละเอียดภาพครบถ้วนตามมุมมองของนักออกแบบ
Interior Design และการถ่ายรูปอะ
มันสามารถจับมาเบนกันได้เราหาลูกค้าได้สองทางได้
ก็คือเราทำงานออกแบบเสร็จลูกค้ามีงานออกแบบ
หรือว่าลูกค้าของเพื่อน เราก็อะเสนอถ่ายรูปให้

หลังจากส่งงานให้กับลูกค้า ภูมิพัฒน์จะอัปโหลดผลงานลงเว็บไซต์
ด้วยการสนับสนุนของเจ้าของอดูบี้ที่เปิดเวทีให้ศิลปินได้มาโชว์งานที่เป็นตัวตน
หลังจากลูกค้าพอใจก็จะติดต่อเพื่อจ้างไปถ่ายงาน
ปัจจุบันภูมิพัฒน์มีรายได้ต่อเดือนอยู่ที่ สี่ถึงแปดหมื่น บาทต่อเดือน
ด้วยเวลาการทำงานต่อสัปดาห์ สามถึงสี่ วัน
เดตผลงานมา หก เดือนมีลูกค้าต่างชาติทั้งเยอรมัน ไต้หวันและยูเครน
ติดต่อให้ไปถ่ายงานที่ต่างประเทศ
แม้เขายังไม่พร้อมรับงานที่ต่างประเทศ
แต่ก็ยอมรับว่าเมื่อผลงานเป็นที่รู้จักมากขึ้น
สามารถอัพราคาค่าฝีมือได้ถึงร้อยละสามสิบ
เจ้าหน้าที่การตลาดปาร์คคอนโดย่านพุทธบูชา สี่สิบแปด
เป็นลูกค้ารายหนึ่งที่เลือกใช้บริการซ้ำ
เพราะชื่นชอบในสไตล์ภาพที่เป็นเอกลักษณ์
ถ้าเราเลือกช่างภาพที่สามารถสื่อสาร
สื่อสารรูปภาพ สื่อสารมุมภาพของคอนโดของเราออกมาได้ดี
ก็คือมันจะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยสนใจในในการเลือกซื้อมากขึ้น
ก็คือเราเราบีฟงานเขาก็คือมันตรงตามคอนเซ็ปต์
แล้วก็รูปที่ออกมาเนี่ยมันไม่หลอกตามากเกินไป
ภูมิพัฒน์ยังตั้งเป้าอนาคตจะร่วมกับสไตลิสต์เปิดสตูดิโอคอมเพล็กซ์
เพื่อรับงานถ่ายภาพดีไซน์ภายในโดยเฉพาะ
เพราะมองว่าธุรกิจที่เป็นศิลปะเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย
เติบโตได้อีกเพราะคนไทยเริ่มเสพศิลปะมากขึ้นค่ะ